ส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะคุณแม่รายหนึ่งค่ะ
ท้องแรกแล้วก็คลอดออกมา
แม่ก็ดีใจนะคะเลี้ยงดูเป็นอย่างดี
แต่ผ่านไปสิบแปดวันเท่านั้นเองค่ะจู่น้องหลับและไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยนะคะ
คุณหมอก็ยังไม่ทราบสาเหตุเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
สำหรับการเสียชีวิตของทารกแรกเกิดอายุสิบแปดวันเท่านั้นค่ะ
เป็นลูกของนายธนทรจุลพงศ์และนางสาวชะนันชะนันทรบุตรสะสม
ตัวคุณพ่อเองมีภูมิลำเนาอยู่ที่อ่างทองนะคะ
แต่ไปทำงานที่ศรีประจันทร์สุพรรณบุรีค่ะเช่าห้องเช่า
อยู่ในพื้นที่ตำบลวังน้ำทรัพย์ก่อนเกิดเหตุตัวคุณพ่อและคุณแม่
เข้านอนตามปกติช่วงตีหนึ่งลูกร้องก็ตื่นให้นมลูก
จากนั้นก็หลับไปจนกระทั่งตีห้าและคุณพ่อให้ข้อมูลว่าปกติแล้ว
ช่วงตีห้าลูกชายจะร้องค่ะร้องกินนมแต่เมื่อวานนี้เงียบเลย
ผิดปกติก็เลยเปิดไฟดูเจอลูกชายนอนไร้ลมหายใจ
มีคราบเลือดที่จมูกตกใจมากค่ะตั้งสติ
รีบเอาตัวลูกส่งโรงพยาบาลจะให้แพทย์ช่วยชีวิตเนี่ยนะคะ
แต่พบว่าลูกตายไปแล้วตายก่อนถึงโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
จากการเอ็กซาเรย์เบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ไม่มีกระดูกแตกหรือหักใด
ยังไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้

ก็ประมาณตีหนึ่งอะค่ะน้องจะตื่นมากินนม
และปกติตีสี่ตีห้าน้องก็จะตื่นอีกรอบ
แต่นี่น้องไม่ตื่นพอเช้าตื่นมา
ก็มาจับน้องน้องตัวเย็นก็ไม่ได้สงสัยอะไร
พอหันมาเห็นเลือดนะคะก็ถึงปลุกพ่อให้พาไปโรงพยาบาลค่ะ
แล้วน้องก็เกิดมากี่วันแล้วครับ

แล้วมีโรคประจำตัวหรือว่ามีอะไรไหม?

เราเราได้กอดหรือว่าได้ดิ้นหรือว่าอะไรบ้างไหมครับ?

ขณะที่พ่อบอกว่าเสียใจค่ะ

และตลอดเวลาพาไปฝากคังที่อ่างทอง

และภรรยารักลูกมาก

ซึ่งระหว่างรอนำร่างลูกชายส่งสถาบันนิติเวชพ่อและแม่
นำเสื้อผ้าของลูกชายไปนั่งรอที่สาราในวัด เถนพลายนะคะ

พระครูพิสุทธิรัตนาพรเจ้าอาวาสค่ะ

ก่อนจะชาปนกิจบำเพ็ญกุศลให้ลูกชายได้ไปสู่สุขติต่อไป

แล้วก็รอผลการชนสูตรของแพทย์ด้วยค่ะ